เกาะติดภาวะโลกร้องสะท้อนปัญหาสิ่งแวดล้อมกับชมพู่สลันพัฒน์นะคะ คุณผู้ชมคะนอกจากมลพิษทางกลิ่น มลพิษทางเสียง หรือว่ามลพิษทางฝุ่นนะคะ ที่จะเลวร้ายต่อสภาพสิ่งมีชีวิตทุกชนิดแล้ว คุณผู้ชมรู้ไหมว่ามลพิษทางแสง ก็มีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม แล้วก็คุณภาพชีวิตของมนุษย์แล้วก็สัตว์
หรือว่าการอดนอนที่ไม่เพียงพอได้ มลพิษทางแสงหรือว่ามลภาวะทางแสงนะคะ รบกวนการทำงานแล้วก็ชีวิตของสังคม
แล้วก็คนในชุมชนด้วยในขณะเดียวกันก็เพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดโรคต่าง
ไม่ว่าจะเป็นโรคหัวใจโรคไตความดันโลหิตสูงโรคอ้วนและภาวะซึมเศร้า
ก็ล้วนแต่ได้รับปัจจัยจากภาวะทางแสงนะคะสำหรับสัตว์ค่ะ
ถือว่าได้รับผลกระทบจากมลภาวะทางแสงเลวร้ายยิ่งกว่าคน
โดยเฉพาะสัตว์ที่มีการใช้ดวงจันทร์หรือว่าดวงดาวในการนำทางตอนกลางคืนนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นลูกเต่าทะเลที่มีการฟักตัว แล้วก็จะมีการใช้แสงจันทร์ในการเดินทางลงไปมหาสมุทร
แต่ว่าในพื้นที่ที่มีภาวะทางแสงแบบผิดเพี้ยนไป อาจจะเกิดความสับสน
แล้วกลายเป็นว่าลูกเต่าเนี่ยคลานขึ้นบนแผ่นดินและเสียชีวิตได้
ในขณะที่คณะกรรมการอนุรักษ์ป่าและก็สัตว์ป่าฟลอริดาค่ะ
ส่งผลกระทบต่อเต่าหลายพันตัวที่แบบเสียชีวิตแล้วก็หมดไปในทุกปี
ขณะเดียวกันในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมานะคะ
ประชากรของแมลงทั่วโลกก็ลดลงร้อยละสี่สิบเช่นเดียวกัน
ว่าจะเป็นหิ่งห้อยนะคะเพราะว่าหิ่งห้อยเนี่ยต้องใช้แสงในการนำทาง
ถ้าว่าแสงมีการผิดเพี้ยนบิดเบือนไปหรือว่าเกิดมลภาวะที่ไม่สมดุล
ก็ล้วนแต่กระทบต่อสิ่งมีชีวิตทุกชนิดเช่นเดียวกันนะคะ ทั้งหมดนี้คือภาวะโลกร้องค่ะ